คุณผู้ชมครับเรายังต่อกันที่ประเด็นของโควิด สิบเก้า

กำลังมั่นใจมั่นใจแต่เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นได้
แต่ต้องมาดูปัจจัยอย่างละเอียดว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
คือมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นครับเธอเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขท่านเสียชีวิต
ตอนนี้ฮะอยู่ระหว่างการชนสูตรว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เธอเสียชีวิต
มันจะเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือเปล่าหรือมีปัจจัยอื่นที่เกิดจากตัวเธอ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์นะครับรูปและข้อความแบบนี้บอกว่า
หลับให้สบายนะเตย ขอให้ไปสู่สุขติ ไม่เจ็บไม่ลำบากแล้วนะเพื่อน
เธอเป็นคนแข็งแรงเธอคือด่านหน้าที่ต้องใช้มันก่อนใคร
เขาบอกว่าผลข้างเคียงรุนแรงก็คือการเสี่ยงทาย
ผู้วายชนคือการถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สุดท้ายต้องบอกว่ารอผลใช่ไหม
ขอให้แสดงผลที่ไม่มีการปิดบังด้วยเถิด ขอให้มันไปไม่เกิดกับใครอีกเลย
ต่อมาคนโพสต์ลบโพสต์ฮะแล้วก็ขออภัยในการสื่อสารในทางชี้นำ
ทำให้หลายคนตีความและเข้าใจผิดเกี่ยวกับโพสต์ที่เธอโพสต์
แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สุดท้ายคือให้รอผลอย่าเพิ่งตีความไปเอง
คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวไปเลยฮะเรื่องแบบนี้ต้องไปครับ
ไปเลยที่บ้านเกิดของผู้เสียชีวิตคือนางสาวพิชภากองเทพหรือว่าคุณเตย
อายุ ยี่สิบเก้า ปี เธออยู่ในตำบล ไผ่หลิวนะฮะอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีครับ
ไปพบกับยายไปพบกับน้าสาวนะครับนางสาวออนอนงกองเทพเป็นน้าสาวของคุณเตยฮะ
บอกว่าคุณเตยเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ซึ่งน้องเตยนะครับไม่มีโรคประจำตัวเป็นคนแข็งแรง
ตอนกลับมาบ้านก็เล่าให้ฟังว่าไปฉีดวัคซีนแล้วแล้วยังบอกว่าไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลย
แถมยังแนะนำยายด้วยแนะนำน้าสาวด้วยบอกไปนะไปดี
เนี่ยฮะไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันเถอะนะครับ
หลังจากฉีดวัคซีนได้ หกเจ็ด วันน้องเตยเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนเสียชีวิตช่วงเช้าเนี่ย คุณเตยทำกับข้าวอยู่ที่บ้านที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วเกิดวูบหมดสติฮะ ผ่านไปสิบนาทีจึงมีคนแจ้งนะครับ ค่ะ
แจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้มารับตัวเธอไปส่งโรงพยาบาล แล้วก็เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ขอไปฮะน้าสาวของคุณเตยเนี่ยบอกว่าญาติญาติเชื่อเหลือเกินว่าการเสียชีวิตของคุณเตย
น่าจะเป็นผลมาจากการฉีดวัคซีนญาติเชื่อนะนะฮะแต่ก็ต้องรอผลการชนสูตรจากแพทย์
เกิดจากสาเหตุอะไรอีกครั้งหนึ่งส่วนศพของคุณเตยท่านเนี้ยฮะ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับ
ซึ่งในวันนี้นะฮะจะนำร่างของคุณเตยกลับมาทำพิธีทางศาสนาครับ
ถ้าพูดถึงใจจริงนะคะก็คือจากใจเลยคือสงสัยก็สงสัยว่าเกี่ยวกับวัคซีนที่เขาไปฉีดมาหรือเปล่า
เขาไม่เคยเป็นโรคอะไรเลยอะค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ลึกลึกลึกเราก็ต้องคิดไง ไม่มีโรคประจำตัวพี่นะ
แต่ก็ต้องก็ต้องรอ ผลชนะสูตรอะค่ะว่า ว่าจะเป็นยังไง
เรื่องนี้นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์นะครับท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบข้อมูล
ไปยังภูมิในการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าได้รับรายงานเบื้องต้นว่าผู้เสียชีวิตนะครับ
ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว จากประวัติของเธอพบว่าได้รับการฉีดวัคซีน
อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ปัจจัยนี้ต้องมีการสอบสวนหาสาเหตุต่อไปและต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของ
คณะกรรมการพิจารณาเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์หลังรับวัคซีนป้องกันโรค